เพื่อไม่ให้เราลืมวิถีชีวิตของการเป็นเกษตรกรและชาวนา
ดังนั้นมีอาจารย์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
เขาก็มีการสร้างงานศิลปะขึ้นมา
เป็นหุ่นของชาวนากว่าร้อยตัว
นะครับเอาไปไว้ที่ทุ่งนาเลย
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงคุณค่าของชาวนา

ได้มาเห็นงานศิลปะตรงนี้สนใจ
คืองานอะไรอ๋อรูปปั้นชาวนา
กระดูกสันหลังและผู้มีพระคุณของเรานั่นเองนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นหุ่นชาวนามากกว่า๑๐๐ตัว

ถูกนำมาตั้งเรียงรายไว้บนผืนนาเนื้อที่กว่า๒๐ไร่
ริมถนนทางหลวงหมายเลขสองสองหกสายบุรีรำสุริน
ช่วงบริเวณบ้านสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
แน่นอนแล้วครับได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
จากชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวนะครับ
พากันมาแวะถ่ายภาพเซลฟี่กับบรรดาหุ่นชาวนากันอย่างสนุกสนาน
ชาวนาบางตัวก็ถือกระบุงใส่ข้าว
บางตัวก็ถือหวดนึ่งข้าวเหนียวนะครับ
อาจารย์ท่านนี้อาจารย์สุจินสังวานมณีเนธอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นอาจารย์สอนศิลปะอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
เล่าถึงแนวคิดในการสร้างหุ่นชาวนาและก็ยุ้งข้าวจำลอง

อาจารย์สร้างตัวเดียวเนี่ยไม่พอใช่ไหม
คือตอนนี้มากกว่าร้อยตัวเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ต้องการที่จะสื่อถึงอะไรต้องการเสนอถึงอะไร
อาจารย์บอกว่าผลงานประติมากรรมครั้งนี้
อาจารย์อยากจะสะท้อนถึงวิถีชีวิตชาวนาแบบดั้งเดิม
และอยากให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้ตระหนัก
ว่าชีวิตชาวนาที่อยู่กลางทุ่งนา
แสนยากลำบากกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดแต่ละเมล็ด
ให้เราได้ทานกันแต่ละจานนะพี่ทิเป้นะครับ
โดยเฉพาะนาข้าวก็เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของคนทั่วโลกด้วยนะครับ
ทั้งหมด เรื่องการค้าข้าวการผลิตข้าว การส่งออก วิถีชีวิตของชาวนา จริง ๆ แล้วพื้นที่อู่ข้าวอู่น้ำมันทั้งหมดบริเวณรอบบ้านสวายจี ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ พื้นดินที่ดีมากนะฮะ แต่ในยะจริง ๆ แล้วเราต้องการสะท้อนภาพว่า
อู่ข้าวอู่น้ำเนี่ยผืนแผ่นดินไทย
เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลก
เราส่งข้าวออกไปต่างประเทศหลายประเทศมาก
ผมมียุ้งข้าวนานาชาติแล้วก็เม็ดข้าวนานาชาติที่จะเอามาลงอีก
อาจารย์สุจินยังบอกด้วยนะครับว่าหากหน่วยงานใดต้องการต่อยอดให้พื้นที่บริเวณนี้
เป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่

ซึ่งหลังจากมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาชม
แล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่กับผลงานที่จัดแสดงบนผืนนาแห่งนี้
อาจารย์บอกรู้สึกภาคภูมิใจมาก
และหวังที่จะทำให้ทุกคนหันมาเห็นความสำคัญของวิถีชีวิตชาวนามากยิ่งขึ้นนะครับ
อาจารย์บอกอีกนะครับว่างบประมาณที่ใช้ในการสร้างสรรค์ประติมากรรมครั้งนี้

ก็จะนำมาสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
หุ่นแต่ละตัวก็จะรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวใช่ไหม

เหมือนอาจารย์ปั้นขึ้นมาจากดินนะนะ

เป็นงานแสดงศิลปะกลางแจ้งด้วยนะฮะ

ดีนะครับ โอ้โหยอดเยี่ยมนะครับ